ดูเรื่องของพระที่ศึกออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอาชญากรรมกันฮะ
ศึกออกมา สามสิบ วันเท่านั้นเองนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือน
หลังจากนั้นก่อเหตุทั้งชิงทรัพย์และลักทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครครับ
ครั้งภายในหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
กล้องวงจรปิดนะคะถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
เพราะว่าบางจุดเขามีกล้องวงจรปิดก็เลยบันทึกภาพไว้ได้
แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้สำเร็จค่ะ
คดีนี้นะคะต้องย้อนกลับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดหนึ่งที่เขาก่อเหตุ
พฤติการของเขาก็คือขี่รถจักรยานยนต์มาด้านหลังของผู้หญิง
กระชากแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วแล้วผู้หญิงเขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้ด้วย

จุดนี้อยู่ที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง สนามเป้า ริมถนนพหลโยธินนั่นเอง

ใช่ช่วงกลางคืนมืดแบบนี้ด้วยนะคะกำลังกลับบ้านนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการนครบาลหนึ่งได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
แล้วก็ไปสืบสวนจนจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อคือนายบรรพถิ่นวงม่อมอายุยี่สิบห้าปี
โดยตำรวจจับได้ขณะที่ผู้ต้องหากำลังเดินซื้อของในตลาดย่านบางซ่อน

ตรวจยึดของกลางได้กว่า ยี่สิบ รายการที่ห้องพักนะคะ
ซึ่งทั้งหมดเป็นของที่ตระเวนชิงทรัพย์มาจากพื้นที่ต่างของกรุงเทพมหานครค่ะ
สอบปากคำผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพแหละนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้บวชเป็นพระศึกมาประมาณสามสิบวันแล้ว
ก็เลยก่อเหตุชิงทรัพย์และลักทรัพย์ไปทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

แถวพหลโยธินอนุสวรีชัยสมรภูมิดินแดงและลาดพร้าว
แต่ว่าจะอยู่ในโซนเดียวกันนะโซนนี้นะคะ
วิธีการก็คือขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปบนทางเท้า
ไปดูลาดเหล่าเหยื่อที่เป็นสุภาพสตรีเน้นแบบนี้
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปใกล้ทางด้านหลัง
กระชากระเป๋าแล้วก็จากนั้นได้ทรัพย์สิน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์รีบหลบหนีไปค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้ถือว่าเป็นรายสำคัญที่ตำรวจต้องการตัวค่ะ
เพราะว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่เกินหนึ่งเดือน
ก่อเหตุไปแล้วกว่าสิบครั้ง
อีกทั้งกำชับให้สืบสวนขยายผลว่า

จะมีคนอื่นที่ร่วมในขบวนการอีกหรือไม่
รวมทั้งในทุกพื้นที่ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่มีการแจ้งเหตุชิงทรัพย์ให้ประสานเข้ามา

เพราะว่า สิบเอ็ด คดีอาจจะไม่พอ
อาจจะไม่ได้แค่ทำแค่นี้อาจจะมีมากกว่านี้ค่ะ